ไม่ใช่ที่คำชโนธอุดรนะคะ วังนาคินที่กำแพงเพชร มีที่อื่นด้วยเหรอฮะ
เขาถือเลิกดีค่ะช่วงปีใหม่แบบนี้บวงสวงใหญ่นะคะ
อันเชิญพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาจากคำชโนธอุดรธานี
สิงสถิตอยู่ที่นี่แต่ปรากฏว่าตอนทำพิธี
มันมีคนบางคนเกิดอาการแปลกยังไงติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
น้ำตาเทียนอะ ใช่ค่ะ มันร้อนมากเลยนะ
ใส่มือไม่ไหวอยู่แล้วอะนี่นี่นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ โอ้
ลงทุกคนเลยเหรอเนี่ย องค์ลงใช่คนที่ไป ไปร่วมพิธีเนี่ย
จะมีอาการแปลกนะหลายคนเลยค่ะนี่คือพิธีบวงสวงใหญ่
แล้วก็ไหว้ครูของวังนาคินที่กำแพงเพชรนะคะ
หมอเอก็คือนายกฤษณพงศ์นาคจันทร์อายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของสถานที่เขาจัดขึ้นเพื่อครอบครูลูกศิษย์
ศรัทธาในองค์เทพถวายขันห้าบูชาครู
จัดเครื่องเส้นสังเวยพร้อมกับอันเชิญพ่อปู่
ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาจากคำชโนธมาประดิษฐาน
สร้างหลักเมืองนคราชทั้งสี่ตระกูลเป็นแลนด์มาร์คพญานคราช
จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไม่แพ้คำชโนธอะ
บอกแบบนี้คำเดียวเลยนะคะงานนี้มีลูกศิษย์ลูกหาร่วมพิธี
ก็มีอาการแปลกอย่างที่เห็นแล้วค่ะคล้ายกับองค์เนี่ย
แฝงร่างบางก็ร่ายรำคล้ายกับตัวแทนองค์เทพที่อันเชิญร่วมพิธี
บางคนก็มือสั่นรุนแรงนะคะบางคนก็ร้องไห้ระหว่างที่
ฟังเสียงบทสวดมนต์ในพิธีอะค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วนะคะ
ก็ปรากฏว่ามีการจุดประทัดเนี่ยสักประมาณนี้สั่นแบบนี้เลยนะ
ที่จุดประทัดห้าพันนัดเพื่อขอโชคลาภและความเป็นสิริมงคล
ลูกศิษย์ลูกหาที่มาเนี่ยนอกจากไปฟังเสียงประทัดแล้วนะคะ
ตะโกนรวยรวยรวยรวยพอสิ้นเสียงประทัดปุ๊บ
ส่องหาเลขปลายหางประทัดเลยไหนอะคะนี่ไงนี่มันย้อนแสงอะ
มองไม่ชัดอะมองอีกทีได้ไหมเลขปลายหางประทัดนี่
ชัดแบบนี้ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ทำไมมี หลายเลข เอามันไม่เหมือนกันเหรอแค่สองแถวเหรอ
ไม่อะมีสี่ตัวสามตัวแล้วสองตัว
ก็เห็นแต่สองตัวกับสามตัวแค่สองแถวเนอะใช่ค่ะ
อันนี้มีสามแถวนะคะเริ่มตั้งแต่สี่ตัว